และเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่ปรับ

แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานขึ้น
แม้มีความแตกต่างจากสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นอยู่บ้าง
ของผู้ให้บริการเครือข่ายในอนาคต
แต่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดคือ

วัสดุของหน้าจอหรือกล้องลงไป
และเพิ่มแรงดึงดูดให้มากขึ้น
เฉดสีให้เลือกถึงหกสี

สถิติล่าสุดพบว่าในไตรมาสสองของปีนี้
ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้มากขึ้น
หรือราว สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท
หรือประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท
เฉียด สองหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งราคาเมื่อนำมาจำหน่ายในประเทศไทยน่าจะสูงกว่านี้

ที่มีจอใหญ่ขึ้นและพัฒนาระบบตรวจข้อมูลสุขภาพผู้ใช้ได้ดีขึ้น
ด้วยความสามารถพิเศษสามารถตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้
อกจากนี้ยังมีฟังก์ชันแจ้งเตือนคนอื่น
หากมีความผิดปกติที่อาจเป็นไปได้ว่าผู้ใช้เกิดอุบัติเหตุ
เปิดตัวเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน